คุณผู้ชมคะพิเศษจริงสำหรับคอการเมืองห้ามพลาดนะคะ
เพราะว่าไทยรัฐทีวีได้ร่วมกับสถาบันศึกษาสันติวิธีมหาวิทยาลัยมหิดล
ได้จัดเวทีเสวนาหัวข้อก็คือขีดเส้นใต้ประชามติ
ปกติอาจารย์สุภาพคลี่ขจายก็จะทำในช่วงของข่าวเที่ยง
ใช่ค่ะขีดเส้นใต้เมืองไทยจะเอาประเด็นฮอตต่างในแต่ละวัน
มาพูดคุยส่วนช่วงนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเกี่ยวกับสปค.

คืนผืนป่า ขีดเส้นใต้ประชามติกันโอ้โหเมื่อวานนี้เนี่ยบันทึกเทป ค่ะ
มันมากแค่บันทึกเทปก็มันแล้วคุณผู้ชม
มีทั้งนักวิชาการนะคะมีทั้งฝ่ายของนปชนะคะแล้วก็มีกกตด้วยนะคะ
มานั่งเรียงกันเลยค่ะแล้วก็มาขีดเส้นใต้ประชามติกัน
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการบันทึกเทปเมื่อวานนี้ค่ะ
ถ้าจะทำให้บรรยากาศดีขึ้นนะครับ ก็หนึ่ง รณรงค์ไม่ผิด
รณรงค์ได้เสรี สามรณรงค์ได้เท่าเทียมกัน ครับ
เพื่อไม่ให้การลงประชามติเสียของ
แม้จะอยู่ในบรรยากาศของระบอบรัฐาธิปัตย์
แต่ปัญญาชนส่วนหนึ่งผู้สนับสนุน
และผู้เขียนร่างรัฐธรรมนูญนี้เนี่ย
ควรจะนะคะก็คือแฟร์แล้วก็กล้าหาญ

คุณก็กล้าเปิดเวทีให้พูดกันให้มันเต็มที่เลย
นี่เป็นสองเสียงอาจารย์โคธมอาริยา
นางธิดาถาวรเศษแก่นำนปชนะคะ
ด้านนายพิชัยรัตนดิหลกณภูเก็ต
คณะบดีคณะพัฒนาสังคมและสิ่งแวดล้อม
สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า
มองว่าบรรยากาศการทำประชามติ

ถ้าไปเทียบกับร่างรัฐธรรมนูลปี สองพันห้า
เพราะว่ามีบางประเด็นที่ซับซ้อน
ประชาชนยังไม่เข้าใจในหลายเรื่อง
เพราะขาดการเปิดพื้นที่ให้ได้ถกเถียง
ถึงเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูลอย่างกว้างขวาง
ก็เลยไม่เหมาะที่จะมีการลงประชามติ

อีกทั้งการลงประชามติเป็นเพียงการแสดง

ไม่ได้เป็นการสร้างกระบวนการ
สะท้อนความรู้สึกโดยใช้เหตุผล

ฉายแสงตัวแทนพรรคเพื่อไทยค่ะ
มองว่าแม้รัฐธรรมนูลจะผ่านประชามติ
แต่อำนาจของคอสชก็จะยังคงอยู่
เพราะเมื่อมีการเลือกตั้งก็จะมีสว
ที่คอสชสัญหามาเลือกนายกรัฐมนตรี
รัฐบาลที่ได้มาจึงไม่ตอบสนองต่อประชาชน
ส่วนตัวแทนจากพรรคประชาธิปัตย
อย่างนายธนาชีรวินิตบอกว่า
ท่ามกลางสถานการณ์ที่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น
หากร่างรัฐธรรมนูลผ่านประชามติ
ยิ่งเป็นประเด็นขัดแย้งในอนาคต

ต้องเปิดเสรีให้ประชาชน
ได้มีการถกเถียงเรื่องร่าง

เรานำเสียงบางช่วงบางตอน

นำเสนอคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ

ทั้งหมดฉบับเต็มกันได้ทางไทยรัฐทีวี
นี่แหละค่ะจะออกอากาศวันที่

ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา
เป็นต้นไปทีมข่าวของเรา
เมื่อเช้าเนี่ยพี่มิ้วมาก็ถามช่างภาพเรานี่แหละ

ช่วงท้ายเนี่ยอาจารย์สุภาพ

ไทยรัฐทีวีจะโดนหรือเปล่า

มันจริงต้องติดตาม ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ

เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูลก่อนที่จะตัดสินใจ
ไปลงประชามติ เจ็ด สิงหาคมนี้นะคะ